สวัสดี ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ พี่ม้าทำไมต้องเม้มปาก
ไม่กินขนมอยู่แล้วยังไม่ได้กินน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมาให้เดี๋ยว ขนมเราเองขนมเราเองเออ แล้วฮะ เดี๋ยวเขามีน้ำ เดี๋ยวก็มีน้ำเป็นสปอนเซอร์เข้ามา ไม่ไม่
ทำได้แล้ว เดี๋ยวจะโอนทั้งวันเลยสนุกใหญ่
วันแรกเราอารวาสใหญ่เลยไปไม่เป็น

ไม่ใช่ลืมอะไรก็ไม่รู้ว่ามันต้องไปไหนก่อนเลยไม่รู้งง
ไปเรื่องแรกในวันนี้นะครับ
ภาวะทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว

ภาวะทั้งอำเภอเพราะปอบคนเดียวเนี่ยแหละ
คือชาวบ้านกว่าสามหมู่ในตำบลบ้านแก้งนะฮะที่แก่งเคราะห์
ที่ชัยภูมิเนี่ยนะฮะที่แก้งเคราะห์ชัยภูมิ
เขาบอกว่าเขาต่างหวาดภาวะกันหนักเลยนะครับ
เขาเชื่อกันเหลือเกินว่าน่าจะมีผีปอบ
หรือสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลของไม่ดีเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน
นี่เข้าคน นี่ นี่นี่นี่นี่
นี่นะครับคือหลังจากที่ชาวบ้านหลายคน
เห็นดวงไฟลอยคล้ายกับผีไปทั่วหมู่บ้านตลอดช่วงเกือบเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งมีรายงานด้วยนะครับว่าคนในหมู่บ้านเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ

แล้วก็ยังมีอาการล้มป่วยโดยยังหาสาเหตุไม่ได้อีกต่างหาก
ในที่สุดครับชาวบ้านทั้งสามหมู่
ก็คือหมู่สี่หมู่สิบแล้วก็หมู่สิบสองของตำบลบ้านแก้งหรือว่าแก้งเคราะ

จังหวัดชายภูมิเนี่ยเขาต้องรวมตัวกันนะฮะ
ประชุมหาหนทางแก้เพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้กลับคืนมาโดยเร็ว
ก็เลยได้มีการจัดพิธีทำบุญเลี้ยงบ้านนะฮะ
แล้วก็ไปนิมนต์พระครูสุทธิจิตรักษ์
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกึมย่านาง เลยอะ

อยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

ด้านการปราบผีปอบเป็นเจ้าพิธีกรรม
แล้วก็พระในตำบลใกล้เคียงที่มีชื่อเสียงในด้านการปราบผี
บอกให้มาช่วยหน่อยมาจับผีหน่อย
ใหญ่เลยนี่นะฮะนี่นะครับดูสิครับเนี่ย

จิ้มน้ำพริกกินนี่ ใครลบหลู่ อย่ามาจิ้ม
คิดทำร้ายผีปอบ จะกินให้หมด นี่นะฮะ จะทำไม เอ้า
สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
จนกระทั่งมีชาวบ้านบางครอบครัวนั้นหลับตานอนกันไม่ลงทั้งคืนเลย
คือเรียกว่าภาวะทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
นี่คือคนที่โดนเข้า นี่นะฮะ

คือช่วงเช้านะครับพี่จับปอบก็เริ่มต้นนะฮะ
ด้วยการที่ชาวบ้านนับพันคนแล้วก็พระสงฆ์เจ้าพิธีกรรมสวดคาถา
เป็นการเชิญดวงธรรมนะครับหรือว่าลูกธรรม
ให้เข้าสิ่งร่างชาวบ้านที่ยินยอมร่วมเข้าทำพิธีกว่ายี่สิบคน
วิ่งถือไม้เสกอาคมไล่จับผีปอบ
ผีสัมภเวสีสิ่งชั่วร้ายที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับเชื่อว่ามาอารวาสในหมู่บ้าน
แล้วก็จับใส่กระบอกไม้ไผ่ปิดด้วยผ้ายันลงอาคมมัดด้วยตอกเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะนำไปทำพิธีเผาเพื่อส่งไปผุดไปเกิด

ต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องกลับมาสร้างความเดือดร้อนหวาดกลัวให้ใครต่อใครอีก
เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นดวงธรรมเข้านะอันนี้ไม่ใช่ผีปอบนะ อ่าไม่ใช่
อันนี้เป็นดวงธรรมเข้าเขาอยู่แล้วเขาก็ไปจับผีปอบ
ใช่ไหมคะเป็นดวงธรรมเขาเรียกว่าดวงธรรมนะฮะ
ทางอีสานเนี่ยมีเยอะนะแล้วเขาก็เขาเชื่อว่าจริงเหรอพี่

นี่ไงฮะเขาบอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านหลายรายนะครับ
บอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นเชื่อว่ามีผีปอบจริงนะครับ

เพราะเกรงว่าผีปอบนั้นจะไปทำร้ายตน
ที่ผ่านมาในหมู่บ้านมีคนตายติดต่อกันไม่ทราบสาเหตุ
หลายต่อหลายรายล้มป่วยหาสาเหตุก็ไม่ได้นะฮะ

แล้วก็สรุปกันนะครับว่าต้องไปเชิญเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวนั้น
ช่วยไล่ปอบให้ไปนิมนต์พระคุณเจ้าเนี่ยนะฮะ
มาทำพิธีให้คนในหมู่บ้านนั้นสบายใจขึ้น

คนเดียว เขาบอกว่าถ้าถ้ายังลบหลู่อยู่อีกเขาจะกินตับคนนี้ให้หมดเลย ว่างั้น นี่ไง เห็นไหมละเคาะ
โป๊กโป๊กโป๊ก โป๊กโป๊กออกไหม พอผีออกหัวก็จะโน นี่ ฟาดสินี่พระนะพระนะ ไม่ออกนะ ไม่ออก ปอบดื้อ ไม่ออก
เคาะด้วยนะเดี๋ยวมีเคาะตรงตัวด้วย
ชัยนาฏอันนี้เป็นเรื่องเจอเหรียญโบราณเจอพระขุนแผน

เปิดเผยว่าทางวัดเนี่ยปรับปรุงวิหารหลวงพ่อพระนอน

ซึ่งจะทำการยกองค์หลวงพ่อพระนอนให้สูงขึ้น
ระหว่างที่ช่างกำลังทำการขุดลงไปใต้ฐานของหลวงพ่อพระนอน
ก็พบว่าในบาทพระมีของโบราณใส่อยู่
แล้วก็ของโบราณดังกล่าวเนี่ยมีทั้งพระเครื่องรูปทรงโบราณ

ขุนแผนพระพุทธรูปหลายปางชุดเชียนหมากโบราณ
แล้วก็ขันถมเงินเหรียญโบราณสภาพชำรุดอีกหลายใบ
น่าจะมีอายุมากกว่าร้อยปีเลย
นายเสวยอินธรรมอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่า
วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดร้างมีอายุมากกว่าร้อยปีแน่ๆ

คนก็ชอบมาบนบานสารเก่าขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังอย่าง
บรรจุราชการขอให้ได้งานทำก็จะได้นะฮะ
ตรงจุดที่ค้นพบเนี่ยเดิมเป็นวิหารเก่าแต่ว่ามาบูรณะปรับปรุงใหม่
สมัยก่อนที่เป็นตอนเป็นเด็กวัดเนี่ยมีหลวงพ่อพระนอน

แต่ว่ามีเสียนอยู่ที่ข้างอยู่ที่วัดที่วังเคียน
และคนเข้าคนแก่เนี่ยรวมถึงอดีตเจ้าอาวาสรูปก่อน
ก็จะเชิญเสียงหลวงพ่อมาอยู่ที่วัดใหม่วงเดือนนี้
ก็ได้มาทำการก่อสร้างเพื่อให้เพื่อให้เป็นที่วางที่ไว้พระนอน

ขณะที่ทำการไปที่ไปเชิญเสียหลวงพ่อพระนอนมาเนี่ย
มีหลายวัดก็พยายามจะไปเชิญเสียงหลวงพ่อมาเช่นกัน
แต่สมัยก่อนนั้นต้องใช้เกวียนเป็นภาษณะ
ปรากฏว่าขนทีไรเกวียนแตก
วิ่งกันไปคนละทิศละทางใช้แบบไม่มาถึงเลย
จนกระทั่งหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดใหม่วงเดือนได้ไปเชิญมาก็ยอม
ปรากฏว่าเอามาไว้ที่นี่ได้อย่างง่ายดาย

เดิมมีแต่เสียงอย่างเดียวนะคุณหนุ่มมาสร้างต่อเป็นพระนอนเลย
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ระแวกใกล้เคียงก็รับทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์นี้
แล้วพอเขาก็สร้างเสร็จตอนนี้จะยกให้มันสูงขึ้น
เพราะว่าฐานพระเนี่ยต่ำไปปุ๊บขดลงไปเจอ
เจอกัน ไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเขาเนี่ยนะฮะ
ทางวัดก็บอกว่าเนี่ยเอามาเอามาตรวจดูว่าเป็นของโบราณเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวจะนำไปบรรจุในบาทพระและก็จะฝังไว้อย่างเดิม
จะไม่นำออกมาให้ชาวบ้านเช่าบูชาเพราะว่าอยากจะเก็บไว้

ให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชาดังเดิม
แต่จริงน่าจะให้กรมศิลป์มาดูหน่อยเนอะ
เออเอาไปทำเข้าพิพิธภัณฑ์นะ

เขาเมื่อก่อนคนจะสร้างพระเขาก็จะเอาของมีค่าเอาทองเอาเทิงใส่ไว้ที่ฐานนะ
เขียนดวงในแผ่นทองอะไรหนูยังเคยไปเขียนเลย

พิมพ์มาพิมพ์มาเนี่ยไม่ต้องโกหกก็ได้นะ

มีคนที่จะตัดไปล่อเป้านะระวังนะ

บริษัทที่ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอท
เขาประกาศคะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นการยื่นซองประมูลประกอบกิจการ
ร้านค้าร้านขายสินค้าปลอดภาษีหรือว่าดิวตี้ฟรี

ดิวตี้ฟรีจำกัดได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ชนะ

ทั้งนี้เนี่ยมีรายงานนะคะว่าการประมูลในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ทอทได้รับในปัจจุบันด้วย
ก็แสดงว่า รายราย ได้ดี อ๋อ เหมือนแข่งกับตัวเองเนาะ

มีเดี๋ยวจะบอกฉันรู้ว่ามีฉันรู้ว่าเป็นใคร
จากนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอน

ก็มีผู้สนใจเนี่ยถึง ห้า รายด้วยกัน
แต่ว่าผ่านการขั้นตอนไปเพียงแค่สามเท่านั้น
คือได้ไปแล้วเนี่ยอันที่สองที่ตามมาติดนั่นก็คือบางกอกแอร์เวสกับลอตเต้
ซึ่งเป็นของเกาหลี แย่ลอตเต้นี่อยากมามาก ลอตเต้เกาหลีนะ สวนสนุกต่างๆนั้นนะ
ใช่มันชื่ออะไรว่าไปบ่อยเหมือนกันนะตอนนั้น

ใช่แล้วเขาทำอสังหาริมทรัพย์มาก่อนอยู่อยู่ที่ประเทศเกาหลี
เขาพยายามมากอีกอันที่สามไม่แน่ใจนะคะ

ก็มีการประมูลก็มีการสู้กัน
แต่ก็เจ้าเดิมได้ไป ค่ะ ค่ะ แค่นั้นแหละ

เคราะห์ตัวเลขอีกเหรอ อุ้ยเรื่องนี้ผมไม่ค่อยถนัด
ดิฉันยิ่งไม่ไม่เล่นเลยนะของแบบนี้ ไม่เล่นเลย เขา มีเขียนว่ารอเลขจากพี่หนุ่ม จริงๆที่ที่แม่บ้านที่
ทีเขาบอกว่ารอเลขจากคุณหนุ่มเพราะมีคนบอกว่าพี่หนุ่มถูก งวดแล้ว แต่ แต่ว่าฉันรู้ข่าว มานะว่า ฉัน มันไม่เคยบอก
รู้ข่าวมานะว่าเขาไม่รับไม่ไม่ขายเลยไม่มีขายเลยนะไม่รับเก้าแปดเก้าเก้า เขาไม่เกี่ยวกับ
หรือไม่รับเพราะว่าลอตเตอรี่เขามีขายทุกที่ หมดแล้วเขาซื้อหมดแล้วทุกแผงที่ไป
ตามแผง ไม่ใช่ไม่ไม่รับหมายถึงว่า แล้วคำว่าไม่รับคืออะไร ไม่รับไม่มีคำว่าไม่รับพูดไม่ได้ ทำไมเขาไม่รับอะคะ

คุณก่อนเลยของดิฉันไปที่ พุ่มพวง
อ่ามาดูเรื่องคณิตศาสตร์กันนะฮะ
ก็อยู่ที่นู่นวัดทัพกระดาน

ทุกปีเขาก็จะมีทีเด็ดปีนี้ก็เช่นกันนะคะ
ก็ในวันที่ สิบถึงสิบหก มิถุนายนเนี่ย

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพุ่มพวงคุณพึ่ง

ของศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยมาให้ชมฟรีด้วย

ทีนี้บรรยากาศภายในวัดก็คึกคักแน่นอน
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปทยอยปักหลักแล้วเธอ
ยังยังไม่มีงาน

ของคุณพุ่มพวงนั่นเอง คุณพุ่มพวงนั้นเกิดวันที่ สี่ สิงหาสิงหาเดือน แปด นะคะ
แล้วก็เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่ เสียชีวิตวันที่ สิบสาม มิถุนาเดือนหกนะฮะ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนเสียอายุ สามสิบเอ็ด ปี พระราชทานเพลิงศพวันที่ ยี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เดือนกรกฎาคม หลายเลข
คุณเลขสามกับเลขสองมีอยู่ในทุกที่เลย เลขสามกับสองอยู่ทุกอันเลย
ถ้าพุ่มพวงยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็จะมีอายุห้าสิบ
แปด ปี ไม่ไม่มีถามเหรอ?
ฮะ เกิดศูนย์สี่ไม่มีละไม่มีละ ไม่มีละ ห้าสิบแปดพี่ก็เกิดศูนย์สี่ ไม่มี อ่าโอเคนะครับ นั่นคือเลข
ตอนนี้หุ่นที่อยู่สาราริมน้ำนี่ก็จะฮิตมาก
ที่เขาบอกว่าตรงนี้แหละไปแล้วก็จะแบบว่าได้มีทีเด็ดตลอดเลย
มีดอกกุหลาบที่คุณพุ่มพวงชอบคนก็จะไปไว้
ไปวางไว้ให้ เออไม่รู้สิ แล้วทำไมมี ไก่อะ ไก่เต็มเลยเมื่อกี้เห็นอะ ไก่ นี่ต้อง นี่ไง เออ ที่จริงไก่นี่ต้องเป็นแบบว่า อะไรนะพระนเรศวรนี่นี่ อืม ไก่ รูปปั้น น่ะนะไก่ ปูนน่ะนะ เออไม่เนี่ย ไม่อันนี้ไม่รู้ พระนเรศวร
อีกอีกอันน่ะ ไอ้ไข่ไอ้ไข่ เขาก็ อ๋อไอ้ไข่เขาจะทดลองอย่างนี้พี่ว่าลองลองจะเอานี่มาให้ซิถ้าถูกแล้วจะเอามาคนก็จะตาม เออ

มีคนทดลองว่า เราเอาไก่มาให้คุณพุ่มพวงซิ มีสบงสบาย
เฮีย ว่าเอา นี่ไงเขาเขียนว่าเออเลขเด็ด ก็ชื่อตัวเฮีย ไม่ได้คำด่า ใช่ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเจอเนี่ยยาวประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะวิ่งเข้าไปใต้ท้องรถทันทีเลย ตัวนี้มันชื่อตัวเฮียจริงๆไม่ได้คำด่าก็เรียกได้ เราก็อย่าไปด่า
ชาวบ้านในแถวนั้นก็บอกว่าอู้ยิ่งไปต้นวิ่งไปช่วยจับกันนะนะ
แต่ผลปรากฏว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยกลับมุดหนีเข้าไป
อยู่ใต้ดำรถ

ที่มันเอาไว้ยกขึ้นยกลง
โอเค นายเอกชัยเนี่ยเขาก็เลยต้องยกไอ้ตัวดำเนี่ยนะ
ขึ้นไปให้ชาวบ้านเข้าไปจับเอาออกมา
ผลปรากฏว่าพอจับเอาออกมาเสร็จปั๊บ
อ้าวก็เห็นว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยนะมีบาดแผล
ที่ถูกหนีบไงเพราะมันก็โดนหนีบใช่ไหม
ปรากฏว่าอ้าวโดนหนีบมีแผลแล้ว
ยันกันนั้นเลยเอาไปผัดทำคั่วกิ้งกันดีกว่า

จริงก็เป็นคั่วกิ้ง

ดังนั้นทุกคนก็เอาตายแล้วจะเอายังไงดีล่ะ

แต่โดนหนีบน่าจะโดนหนีบจนตายป่ะ
ทุกคนก็เลยไปดูที่ท้ายรถดีกว่า

มันก็มีตัวข้างหน้าไม่รู้ว่ากไก่ขอไข่อะไรอย่างนี้ไง

คุณแองจี้คุณใส่อะไรไว้บนหัวคุณเนี่ย

เขาเด็ดมาหลายงวดแล้วนะคนนี้หกหันไปหัน
แต่เลขที่มาวินคือเก้าสอง

ไม่รู้เขาหนูไปศึกษามาเขาไปเปิดจากผู้ตำรา
แล้วคนที่เขาแบบไปดูขันอ่างน้ำมงน้ำมนต์เลขเก้ากับสองมา

ตกลงจะซื้ออะไรกันแน่เนี่ย

แต่ข่าวหน้าของพี่หนุ่มมันจะมีเลขให้พี่หนุ่มมา

เพราะเขาร่ำลือว่าพี่หนุ่มถูกงวดงวดหนึ่งเยอะมาก

พี่จะถามมันมากี่ปีรายการนี้กี่ปี

ผีเรือร่มให้โชคหลายงวดซ้อน

บอกใบ้เลขเด็ดสองตัวตรง

ตรง มันก็ตรงอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้อง มันก็ เตรียมให้พี่หนุ่มโดยเฉพาะเลย ใช่ไว้ค่ะ
ตรงดิหรือไง เห็นเลขอะไร เดี๋ยวนะผมยังมองไม่เห็นผมต้องดูกัน มันไม่บอกมาดูมันก็ไม่บอก
บาทน้ำมนต์ก็ถูกก็ไม่บอกมาบอกที่หลังตอนถูกแล้ว บาทน้ำมนต์วัดอะไร เปล่า เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะพี่ม้า
ป่ะ คุณดูคุณดูไปคุณดูไปนะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณศาลผีเรือล่มที่ทำจากไม้ตะเคียนขนาดสามขนาดแปดศอก
จำนวนสองลำเห็นยัง ตั้งอยู่ภายในวัดเทพชัยมงคล บ้านขยองอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
หลังเกิดอาถรรพ์มากมายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกรางวัลติดต่อกันแล้วห้างวด
เมื่อใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งก็มีเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคจากทั่วสารทิศแห่มาดูซากเรือล่มสองลำ
ซูมให้หน่อยฮะ นำดอกไม้ธูปเทียนแพรเจ็ดสี นี่ผมจริงจังนะผมบอกให้เลยผมมองแบบจริงจังมากเลยนะ
นี่เหตุการณ์เรือล่มที่ได้เรือนี้มานะเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
นายเอกเอ้ยนายเงินเอกลาบผู้ใหญ่บ้านขยอง
กล่าวว่าทางคณะกรรมการวัดเทพชัยมงคลมีมติร่วมกันว่าให้
จะไม่ให้มีพิธีกรรมเข้าร่างทรงเพื่อทำพิธีขอเลขเด็ด
นั่นนั่นนั่น นี่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ ข้างบนเหรอข้างบนเหรอ ภาพไม่ชัด ไหน คุณเห็นเป็นเลขอะไร นี่เขาไม่ให้มีการเข้าร่

นะเขาบอกใครอยากมาขอโชคขอลาภให้มา เอง ไหนคุณดูดิ เลขอะไร เออ นี่ไงตรงนี้นี่ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เฮ้ยมันเป็นเป็นสีแดงๆอะแองจี้ นี่นี่นี่เห็นไหมคะห้ากับเจ็ดค่ะฉันเห็นเป็นเลขสามห้าสาม สี่ ใช่ไหม ดูยังไงว่าเป็น
เลขได้ไงวะ ห้าสามสี่ เออผมก็เห็นอย่างนั้นน่ะ สี่ไม่ชัดแต่ห้าสามดูเป็นเลข เชื่อละพี่หนุ่มได้เลขละ นะ หลวงพ่อท่านเจ้า
วาดบอกว่าเมื่อคืนวันพระที่ผ่านมาวิญญาณของนาง
เรียนภรรยาน้องชายมาเข้าฝันว่าให้เงินยี่สิบเจ็ด
บาทพอตื่นขึ้นมาก็กรวดน้ำที่ส่วนกุศลให้กับผี
เรือล่มทั้งห้าศพ อุ้ยเพียงเท่านี้แต่ตอนนี้ผู้หญิงที่
เข้าร่างทรงเนี่ยอาตมาไม่เชื่อว่าวิญญาณของนาง
เรียนจะเข้ามาสิงร่างจริงขออย่างเดียวญาติโยมอย่า
ไปหลงไหลกับมันอยากให้ขยันทำมาหากินอย่าไปงมงาย จริงค่ะ
รูปได้ก็เอาไปขอให้เชื่อในดวงวาสนาของใครของมัน
ทำมาหากินอิ่มท้องมันไม่ได้ร่ำรวยมันจะได้ร่ำรวย
ตูออกมารับฉันเป็นผู้หญิงแต่ว่าไม่มีหัว เออแล้วฉัน เออเดินออกมารับอะฉันไปหาเขาทำไมไม่รู้ประตูสีเขียวๆแล้วเดินไม่มีหัวจำบ้านเลขที่ได้ด้วย เออ ผู้หญิง ใส่กางเกงขาสั้นเออเดินมาแล้วเปิดมาไม่มีหัวหนี เลยโอ้ตกใจ จำได้เลย สองคืนแล้ว อุ้ย จริงเหรอ อุ้ยผู้ หญิงผู้ชายเขาไหม ที่ออกมารับคุณแม่นะเหรอแสดงว่าเลขอาจจะไม่มีห่วงว่างวดนี้เช่นไม่มี อืม
ไม่ใช่หกหรือเก้าเลขก็เป็นแบบที่ไม่มีหัวเจ็บหนึ่ง

มีเลขเจ็ดแน่นอน ผีใช่ไหม ไม่รู้แต่คุณแองจี้

ใช่เนี่ย อันนั้นเป็นเลขจริงนะอันนั้นแต่ว่าผมว่าผมผมไม่ผมไม่เห็นอันนั้น ไม่ผมเห็นตรงอื่น สีแดงนี่เราทำเองเหรออ๋อไอ้หนุ่มเห็นที่อื่น

พี่เป็นทางบุญพี่ไม่เข้าใจทางนี้หรอก เอาไป

ใช่ โอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครับ เดี๋ยวมาดูว่าคุณชมพู่จะ
มาค่ะดราม่ากันเกิดขึ้นเลยค่ะ
แม่ชมพู่ก็เขามีลูกแฝดใช่ไหมสายฟ้ากับพายุ
ครับ เอาละค่ะสองคนนี้เราก็จะเห็นว่าเขามีคลิปนะ

ก็มีคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สระน้ำ
เดี๋ยวเราไปดูสิน่ารักมากเลย

เหมือนสายฟ้าตัวเล็กกว่าพายุนิดนึง

ไอ้สายฟ้าคนพี่เนี่ยนะ

คือเดี๋ยวนี้กระโดดน้ำเลย
จริงเห็นอย่างนี้นะ

กับการที่จะกระโดดน้ำเนี่ยนะ

โดดไหมเขาก็ลองให้ตัวพี่โดดก่อน

หนึ่งสองสาม น่า เออ ไม่กลัวเลย
แล้วบอกเอาอีกไหมเอาอีกจ้า

เนี่ยที่กะละแมเลยอ้วง ทำอะไรไอ้อ้วง
โดดนะ โดด โดด
เออเอ็นดูเกงจะหลุดแล้วลูกเอ้ย

เสร็จแล้วไอ้เจ้าตัวน้องก็เดินมา
แต่ตากล้องนี่ถ่ายแบบ

ไม่รู้จะถ่ายปึ้ง ถ้าอยากจะมาโดด
บ้าง ไหม ก็มานั่งข้างๆ อ้วนอ้วนมันอ้วนมันกินเก่ง ตัว จึง นั่งไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าพี่ มาแล้ว ลูกนะพี่ลงมา
แล้วพายุลงมาลูกไม่
ลง ชิว ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เขาก็
บอกว่า อ้วนลงไหมไม่ no no no ไม่เอาไม่เอา

ไหม ไม่เอาไม่เอาไม่กล้า
ก็เกิดเป็นการดราม่าขึ้นมาบอกว่า
ชมพู่สนใจแต่เฉพาะคนพี่มากกว่า

ลายเป็นอย่างนั้นไปตรงไหนฉันยังอยากจะถามว่าตรงไหน
เออบอกว่านี่ลำเอียงเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดเลย
แล้วก็คลิปอื่นเนี่ยมักจะเรียกแต่ว่าสายฟ้า
ไม่ค่อยจะเรียกแบบว่าพายุสักเท่าไหร่
แล้วก็จะถ่ายพายุมากกว่า
อะ ก็เลยถามไปบอกไปถามไปถามเออไปถ่ายสายฟ้าไปถาม
ไปถ่ายคนพี่มากกว่าคนน้อง
ผลปรากฏว่าเราก็ไปถาม
เขาบอกว่าไปถามคุณนายชมเลย
บอกว่าชินไหมกับไอ้พวกชาวเน็ตเนี่ย
ที่แบบว่ามาช่วยเลี้ยงลูกของเราเนี่ย
นางบอกว่าเอาจริงนะ
คือไม่ได้มาเป็นอารมณ์อะไรด้วยหรอกนะ
ก็เข้าใจว่าชมเองก็ไม่ได้แบบว่าโดนคนเดียวนะ

แล้วก็บอกอ้าวอย่างนี้เราเตรียมรับมือกันยังไง

หากวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะรู้เรื่องราวในการดราม่าเนี่ย
ชมก็เลยบอกอย่างนี้บอกว่าอันนี้นะ

ในบ้านเราเนี่ยก็ต้องแข็งแรง

เพราะว่าเราก็ทุ่มเทให้เต็มที่เท่าที่เราทำได้
และก็คิดว่ามันก็คงได้เลือดแม่มันอะ

ยังไงเนี่ยเขาเลี้ยงมาสักขนาดนี้
ลูกมันก็จะต้องเหมือนแม่มันอยู่แล้ว

แล้วเราก็อยู่ใกล้ชิดเนี่ยจนเราเห็น

ก็คือสายฟ้าเนี่ยเร็วมาก

มันพูดได้แล้วมันเริ่มเป็นประโยคได้มากขึ้น
ในขณะที่คนน้องก็คือพายุเนี่ย

เขาอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้เราเห็น
แต่มันจะไปให้แม่อุ้มอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งแม่เองก็ต้องอุ้มแล้วงอแงเก่งที่สุด

ดังนั้นเนี่ยเวลามันถ่ายคลิปเนี่ย
ก็จะต้องถ่ายอีกคนที่มันเล่นเยอะสุดถูกปะ ใน อืม
ในธรรมนองเดียวกันนะอย่างอลินอลัน

เดี๋ยวนี้เปลี่ยนละค่ะนางอยู่ๆเงียบจ้านางไม่ค่อยเล่นกลายเป็นอลันเล่นแทนพูดจาแบบโจ๊ะจ้าปุ๊บปั๊บเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยถ่าย
นี้มากกว่าเขาก็ไม่ได้ลำเอียงแต่จริงการเลี้ยงลูกฉันถามเลยนะอย่างเธอมีลูกคนเดียวเนี่ยเธอยังไม่รู้สึก ครับ
ฉันเห็นหลายคนแล้วแล้วก็เห็นหลายบ้านแล้วแม้กระทั่งคนใกล้ชิดกันเนี่ย
พอเวลามันมีลูกเยอะเนี่ยการรักลูกเนี่ยบอกตรงนะไม่เท่ากันหรอก
รักไหมรัก แต่มันไม่เท่ากันหรอก แต่ก็จริงกันนะ ก็ต่างกัน
บางคนไม่ได้ต้องการให้ดูแลมากเท่าอีกคนก็จะดูเหมือนรักรักไม่เท่ากัน
เวลามีลูกหลายคนเนี่ยคนแรกเนี่ยนะหัวแก้วหัวแหวนมากเลยเพราะมันเป็นคนแรกถูกป่ะ
ของพี่มีพี่น้องกี่คน ของพี่มีคนเดียวพี่ไม่เคยถูกการแย่งความรักไปจากพ่อแม่
คนที่สองจะเลี้ยงง่ายกว่า พ่อแม่รู้แล้วด้วย คนที่สอง ใช่
แต่พอบางทีเนี่ยพอมันมีคนที่สามโหคราวนี้หลง เพราะว่าไอ้โตโตมันก็เริ่มไม่สนุกแล้วใช่ไหม
พออีกคนสุดท้องเนี่ยมันมานะคนที่มันหลงมันเลยกลายมีคนกลางซึ่งโดนลืม
เนี่ยไม่ลำเอียงได้ไงเหล่าโทไม่ต้องดราม่าหรอกนะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องคุณอ้ำเติมความหวานกับไฮโซโพก
มีข่าวว่ากลับมามุงมิงจุงจิงด้วยกันแล้วก็มีภาพมีภาพที่แบบว่าหวานหวานแหววติดกันมา
ทริปที่เราเห็นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าควงแขนไปเติมความหวานที่ประเทศฝรั่งเศส
เป็นการแก้มือเพราะก่อนหน้านี้จัดทริปแล้วไม่ได้ไปก็เลยมาแผนสอง แผนแรกมันล่ม งอนกันก่อนตอนนั้น
เนื่องจากที่มีปัญหานะตอนนี้เข้าไปไปเที่ยวเมืองที่สวยงามเลยทีเดียว
ทริปนี้ไม่มีรูปคู่ให้เห็นนะคะแต่ว่าฉากหลังนั่นสิคะ
มีความหวานออร่าที่กระจายออกมาเพราะว่าเป็นที่เดียวกัน
แฟนคลับก็ได้ฟินกันอีกครั้งหนึ่งเข้าไปดูไอจีสตอรี่ของทั้งคู่
ต่างฝ่ายต่างผลัดกันถ่ายคลิปให้กัน
ความมุ้งมิ้งนั้นส่งส่งความสุขมาทางสายตาของทั้งคู่

เพราะเธอถูกเด็กขอถ่ายรูปกลายเป็นนางแบบจำเป็นโดยที่ไม่ได้ตั้งตัว
ทางด้านไฮโซโพกก็หวานไม่แพ้กันนอกจากภาพวิวแล้ว ลงรูปคุณอ้ำ
หวานใจสาวสวยที่แต่งตัวสบายชุดเรสสีเหลืองสบายมากเลยนะฮะ
เพิ่มความสดใสด้วยการ ทัดดอกไม้
นี่ภายในเดือนนึงนี่นะต้องขอบอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี
เดี๋ยวรักกันเดี๋ยวโกรธกัน เหรอ เพิ่งโกรธกันไปครั้งเดียว

เดือนเป็นเดือน ตอนนี้กลับมา หวานเลย
อากาศกำลังดีเลยนะยุโรปตอนนี้

คุณกรนรงเดชเปิดความรู้สึก
หลังขอคุณริต้าแต่งงาน

มีสิคะ พี่เหมียวชอบช็อตไหนคะ

ให้โฟกัสด้านหลังเอ๊ะคู่ไหนสวีทมาก

กับการแกล้งถามคำถามปลอมขั้นสุด

ไฟล์ไหน ไฟล์ ไฟล์ณัฐพัฒน์ ไม่ใช่

ไฟล์ก็ไฟล์ปุยฝ้ายกับณัฐพัฒน์แต่

ถามกูสิกูทำงานอยู่กับมันอยู่ทุกเดือน

นี่ คือเดี๋ยวเอาง่ายๆนะ เป็นคนนอกวงการ

เขาควงแฟนหนุ่มมาทริปสวีเดนนะฮะ

การสวีทหวานแหววก็เรียกว่าสุดเลยทีเดียว
ก็ปรากฏว่าคุณบอยพิษณุก็ถ่ายรูปปรากฏไปเห็น

ข้างหลังเป็นแฟนบอยใช่ไหม เพราะคุณต้นหอมเขาบอกว่าเขาไม่ไปไปกลับกลับให้จัดทีเดียวรวมกันไปเลย

ของไอ้รัศมีแขกประเทศอะไร?
มันยังมาซ้อมวิ่งให้พี่ตูนอยู่เลย
เนี่ย สวีเดนเหมือนกัน ประมาณว่าเนี่ยสแกนดิเนเวียเนี่ย แฟนสวย
เจอกันที่นี่นะเป็นรู้สึกเป็นแอร์

ไม่ได้สิ อ๋อ เออเออเออ

เขาเล่นเรื่องเพลิงพางเทียน

แสดงออกมาแต่เต้ยเนี่ยเล่นเป็นคนที่ที่ร้ายแบบ

ทำให้แบบว่าการแสดงของเขาเนี่ยเลิศมาก
ขอแนะนำเลยนะเรื่องนี้ไปชมการแสดงของคุณเต้ยได้เลย
ดูอะไรคุณพี่ ปรากฏว่าเล่นร้ายขณะที่เกิดอะไรรู้ไหม
ไปวิ่งออกกำลังกาย นางไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเขาเนี่ยเจองานเข้าเลย แต่เริ่มต้นดีกว่า
อยู่ดีๆก็ให้ดูอะไรเนี่ย อ๋อ พี่มันต้อง
ทำไมก็ถึงเอาน้ำเทใส่หัวแล้วงั้นล่ะ อันนั้นอันนั้นมันเป็น
แต่อันนี้อันนี้โปรโมทของละครคืนนี้คุณเต้ยกำลังเดี๋ยวดูดู
นี่ยังเดี๋ยวต้องรอมาอีกคนนึงมาก่อน พี่มันมันเป็นเงา มือมาแล้ว มามือมาแล้ว
มือมาแล้ว พี่ม้าพี่ม้ามันเป็นเงาอะ โอเค อะไรเหรอ ให้ทำไงอะ นี่ไง
ปุ๊บทายสิ ไม่ใช่มีผู้หญิงมาแปะข้างหลังแล้ว อ๋อกล้าม
คือน้องนิชาหรือว่าเทียนคำ นั่นเต้ยเหรอ
ใช่ อันนี้เขายังเป็นเจ้าน้อย แล้วก็อันนี้คือภาคอดีต
ปรากฏว่าคุณเต้ยเข้าไปขี่เอ้ยไม่ใช่ไปขี่ไปวิ่ง
มีคุณป้าคนหนึ่งวิ่งมาว่าไม่ไหวแล้วจะต้องจัดการซะหน่อย
เพราะเกลียด เกลียดมากนี่ไง สวัสดีครับ พูดกันด้วย นี่ไงนี่ไงด่าด่าด่าเต้ยสุดฤทธิ์
ตายแล้ววิ่งหนีก่อน ใครอะ วิ่งออกกำลังในซอยบ้านแล้ว
คุณป้าจะมาจัดการเขา เพราะเกียรติเป็นเจ้าน้อยร้าย เขาเลวนิสัยไม่ดีทำไมอะ เขาเลว
หลอกผู้หญิงทุกภาค อุ้ย ไม่ใช่สิ เสร็จยังเสร็จยังแขนนี่เสร็จยัง เขา
เขา ไว้ อยู่ทีมนี้อะเชิญ เชิญเชิญ อะเชิญเชิญเชิญเชิญ อะจบก็ได้ จบก็ได้ ผม อยากอ่านนี่มากเลยอะ ผมขออ่านนี่หน่อยได้ไหม
พอดีมันมีขึ้นมาเมื่อกี้เลย ค่ะ
เต้โชว์แมนชมเอลูกหนึ่งและยังสวยบอกด่าอีช่อก็เหมาะสมแล้ว
เนี่ยนะฮะคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิรัย
กล่าวถึงกระแสโซเชียลนะครับที่เป็นประเด็นปัญหาของสสหญิง
ระหว่างนางสาวปรินาไกรคุบนะครับเป็นสสราชบุรีนะครับ
กับทางนางสาวพันนิกาวานิช
คือคุณเต้เนี่ยนะฮะเขาออกมาพูดแบบนี้
บอกว่าถ้าเป็นตนสมัยเด็กเนี่ยเราก็ชอบดูผู้หญิงสวยตบกัน
เราก็จะยืนดูแต่จะไม่ห้ามเพราะรู้สึกสนุกดี
แต่ต้องย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง
ถือเป็นความคิดเห็นของเด็กชายมงคลกฤษไม่ใช่ผู้แทนรา
ดร ตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยตอนนี้เขาเป็นนายแล้วตอนเป็นเด็กชายเนี่ย

ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะเขาบอกอย่างนี้
มงคลกิจบอกนะไม่ใช่ผมบอกนะข่าวบอกว่า
ถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยผมว่าคุณปารีนาสวยกว่าเยอะ
ขนาดอายุสี่สิบกว่ายังมีลูกหนึ่งยังดูแลตัวเองดีขนาดนี้
ในขณะที่คุณพันธิกาอายุน้อยกว่ายังดูดีสู้ไม่ได้
อาจจะสดกว่าแต่คุณปรีนาสวยกว่าแน่นอน
เอาจริงนะผมอยากจะเห็นเขาตบกันในสภา

ถ้าเราไปห้ามทั้งสองฝ่ายเนี่ยอารมณ์ยังไม่สุด
ให้เขาตบกันให้เรียบร้อยถ้าเหนื่อยเดี๋ยวเขาหยุดเอง
สุดท้ายเขาอาจจะมารักกันก็ได้
มงคลกฤษกล่าวอ้าว งงนะเนี่ย
เดี๋ยวเราคงต้องลาด้วยภาพสวยนี่ดีกว่าอย่าไปงงเลย
เป็นภาพที่คุณกรเขาขอแต่งงานขอซีริต้าแต่งงาน
อันนี้ก็ไปโพสต์กันโดยที่แบบว่าทำเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก

ไม่รู้ตัวเลยผู้หญิงก็ไม่ได้ค่อยได้แต่งตัวเท่าไหร่
แล้วก็ผู้ชายก็แบบไปขอเขาบอกเพียงแค่ว่า

ขอบคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ